หากเราเดินไปโดยรอบพระตำหนักวังสวนกุหลาบที่ถูกจัดไว้อย่างร่มรื่นสวยงาม
ตระการตา ในรูปแบบเกษตรอินทรีย์หลากหลายถวาย หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตน
ซึ่งเป็นชื่องานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทย

ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย
ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพัน
ในปีนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
มาศเสด็จแทนพระองค์มาทรงเปิดงาน
นอกจากนี้ยังทรงจำหน่ายสินค้าจากร้านค้าส่วนพระองค์
ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นของที่เกิดจากเราไปฟื้นฟูอาชีพ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาซื้อเนี่ยนะครับเท่ากับไปสร้างกำลังใจเป็นอย่างน้อย
อันที่สองไปสร้างประสบการณ์ของการขายให้เขา
อันที่สามไปทำให้เกิดข้อคิดใหม่
ว่าจะทำอะไรที่จะถูกใจผู้บริโภค
นั้นสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า

แต่มีคุณค่ากับ ชาวผู้เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยทั้งนั้นเลยครับ
โดยเปิดตัวเทคโนโลยีการเกษตรใหม่
อย่างถนนข้าวนาปลาผักอินซีวิถีออนไลน์
ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ค้า
ที่ทำให้เห็นว่าสินค้าเกษตรในปัจจุบัน
ไม่จำเป็นต้องวางขายตามตลาดเพียงอย่างเดียว
แต่ใช้ช่องทางการตลาดในระบบออนไลน์ได้
เกษตรกรน่าจะมีความยินดีมาก
เพราะว่าการเปิดช่องทางในการขายตลาดออนไลน์เนี่ย
สามารถทำให้คนหลายประเทศหรือทั่วโลกเนี่ย

และความสามารถศักยภาพของเกษตรกรในเมืองไทย
ทั้งพืชและสัตว์นะครับผม
โดยในส่วนตัวแล้วเนี่ย
การซื้อขายออนไลน์สมัยนี้ค่อนข้างจะสะดวก
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด
โดยเฉพาะในโครงการโครงการเพื่อนพึ่งพาเนี่ย
บริการส่งถึงที่เลยครับผม
กว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและหน่วยงานต่าง
ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาอย่างต่อเนื่อง
การจัดงานประจำปีจึงเป็นการต่อยอดสร้างความยั่งยืนทางอาชีพแก่ผู้ประสบภัย
ดังนั้นการมาเที่ยวงานการอุดหนุนสินค้าต่างๆ จึงเปรียบเสมือนการให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน